ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของสองทิศศึกใหม่นะคะ
ก่อนหน้านี้เป็นพระไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำความดี
แต่พอออกมาปุ๊บทำความไม่ดีเลยทันทีนะคะ
สิ่งที่เขาทำคือขี่รถจักรยานยนต์
ตระเวนงัดตู้เติมเงินตามจุดต่าง
ตู้เนี่ยงัดเอาเฉพาะเงินออกมา
แต่บางตู้หอบเอาไปทั้งตู้

เขาบอกว่าบริษัทตู้เติมเงินเนี่ยสีส้มเลยนะ
ชื่อดังแหละได้รับความเสียหายเยอะเลย
เขาก็เลยเอาพนักงานมาซุ่มดู

ช่วงที่ซุ่มดูวันล่าสุดก็คือกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
เจอคนร้ายพอดีเลย
หลังจากนั้นเอาตำรวจไปด้วยแสดงตัวปุ๊บ
สองคนนี้สองทิศศึกใหม่เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีและสุดท้ายค่ะ

ไปเกิดอุบัติเหตุชนเสาไฟฟ้า

เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกก็คือตีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ
พื้นที่จังหวัดลำพูนก็คือที่อำเภอป่าซางนะคะ
จุดเกิดเหตุที่เป็นเรื่องของอุบัติเหตุก่อนนะ

นอกจากนี้ใกล้กันพบศพนายปรีชาพิทวงอายุยี่สิบสี่ปี
และบริเวณรั้วบ้านใกล้กันอีกนั่นแหละ
เจอผู้บาดเจ็บค่ะถูกรั้วเสียบคาอยู่
บาดเจ็บสาหัสคนที่บาดเจ็บสาหัสชื่อว่าจิรพาสสิริสุวรรณทวีเป็นชาวลำพูน
ต่อมานะคะนายจิลภาษไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลป่าซางค่ะ
สำหรับเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็น

แต่จริงเขาใช้ความเร็วสูง

มีผู้เสียชีวิตสองคนเนี่ยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลักทรัพย์
รู้ได้ยังไงว่าเขารักทรัพย์เดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้นะ
คือเอาประวัติเขาก่อนสองคนนี้ศึกจากการเป็นพระจากวัดชื่อดังในจังหวัดลำพูน
หมัดหมาดเลยและทำไมถึงรู้ว่าลักทรัพย์นี่แหละค่ะ
สิ่งที่ไปเจอหลักฐานไฟฉายครีมตัดเหล็กเงินสดในกระเป๋าสะพาย
พันธุ์ตำรวจเอกวิชากันทาสุกผู้กำกับการสพป่าซาง
บอกว่าคนร้ายเนี่ยศึกมาใหม่ใหม่เลยแล้วก็ได้รับข้อมูลจากชาวบ้าน
ในจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะบอกว่าเคยพบเคยเจอสองหนุ่มห่มเหลือง
ลักษณะเป็นพระเนี่ยนะคะตระเวนดูลาดเล้าตู้เติมเงินตามจุดต่าง
แล้วพอศึกออกมาแล้วน่าจะมาตระเวนก่อเหตุงัดตู้เติมเงินบุญเติม
และบางครั้งงัดเอาไปทั้งตู้เลยแล้วก็เอาตู้เขาไปทิ้งตามจุดต่าง
ตำรวจพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของบริษัทตู้เติมเงินเขาตระเวนเช่นเดียวกัน
ระเวนไปดูว่าจุดไหนมันเป็นจุดเกิดเหตุและจุดไหนน่าจะเป็นจุดที่จะเกิดเหตุครั้งต่อไป
โดยเฉพาะที่พื้นที่ของสภ.เหมืองจี้สภ.แม่ทาและสภ.ป่าซาง
นี่คือบริเวณที่เขาก่อเหตุทั้งหมดนะคะและเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะคนร้ายมาเลยค่ะ
งัดตู้เติมเงินมีการเอาตู้เติมเงินแล้วหลังจากนั้นทุบเอาเงินออกไป
แล้วก็เอาตู้เนี่ยไปทิ้งที่หน้าโรงเรียนใบบุญป่าซาง ต่อจากนั้นค่ะ
งัดต่อตู้ที่สองนะคะที่บ้านตีนดอยหมู่ที่สองตำบลมะกอก
ตรงจุดนี้แหละเจ้าหน้าที่บริษัทเติมเงินซุ่มดูอยู่
ช่วงเวลาที่เขาก่อเหตุเจ้าหน้าที่แสดงตัวค่ะ
คนร้ายทิ้งของหมดเลยรีบขึ้นรถจักรยานยนต์
ขี่หลบหนีมาทางบ้านหวายแล้วก็ เร่งแรงสุดแบบนี้เลยนะคะ
และสุดท้ายค่ะเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้า จนมีผู้เสียชีวิตสองศพด้วยกันนะคะ
นางจันแสงพรมนะอายุห้าสิบห้าปีเจ้าของบ้านซึ่งอยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุ
บอกว่ากลางดึกเลยกำลังนอนหลับเลย
ช่วงเวลานั้นได้ยินเสียงรถจักรยานล้ม
แล้วก็เสียงอะไรชนสักอย่างเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหว
ตอนแรกไม่กล้าลงมาดูค่ะก็เลยชวนแฟนไปดู
เจอศพนะคะศพหนึ่งบาดเจ็บหนึ่งค่ะ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือแต่คนที่บาดเจ็บช่วยไม่ทันนะคะ

ด้านทางเจ้าหน้าที่บริษัทตู้เติมเงินค่ะ
ก็คือบริษัทบุญเติมบอกว่าคอยซุ่มดูพฤติกรรมมานานแล้ว

ที่ผ่านมาบริษัทได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากค่ะ